เราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการเตรียมชาปนกิจศพยายหลานที่ถูกนายภูล่า
ซึ่งเป็นคนสัญชาติลาวเนี่ยนะคะปาดคอเพื่อหวังชิงทรัพย์จนกระทั่งคุณยาย
แล้วก็หลานอายุ สิบสอง ขวบเสียชีวิต ส่วนหลานอายุ เก้า ขวบค่ะ รอดแต่ก็ยังคงสาหัสนะคะ
นี่คือบรรยากาศที่วัดบางกระเจ้ากลางจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
คือแน่นอนแล้วค่ะว่าบรรยากาศภายในงานเนี่ยญาติญาติแล้วก็คนที่มาร่วมงานศพเนี่ย
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะเพราะว่าญาติเองก็บอกว่าก็ไม่ทันได้ตั้งตัวกับเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมนี่เป็นภาพบรรยากาศที่วัดบางกระเจ้ากลางตำบลบางยออำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ซึ่งเป็นจุดที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพคุณยายมะลิอิ่มสวัสดิ์อายุ หกสิบเจ็ด ปี
แล้วก็เด็กหญิงอิสยาเพิกเฉยหรือว่าน้องจิลอายุสิบสองปี
ซึ่งถูกนายภูล่าเป็นคนลาวอายุ ยี่สิบห้า ปีฆ่าปาดคอเพื่อหวังชิงทรัพย์ บรรยากาศ
ภายในวัดเนี่ยคุณผู้ชมทุกคนก็โศกเศร้ากับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ญาติได้นำศพยายมะลิแล้วก็น้องจิลไปตั้งสวดอภิษฐรรมในศาลาเดียวกัน
วันนี้มีกำหนดชาปนกิจศพก็อีกไม่กี่นาทีนะอีกสักประมาณยี่สิบห้านาที
กำหนดการก็คือห้าโมงเย็นค่ะ
นอกจากนี้ญาติของคุณยายมะลิแล้วก็น้องจิลนะคะ
ก็ยังมีชาวบ้านร่วมเดินทางมาส่งดวงวิญญาณทั้งคู่
เพื่อไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะคะ
ญาติเองก็บอกว่าตอนนี้ยังทำใจไม่ได้ยังคงมีอาการโศกเศร้ากับเรื่องที่เกิดขึ้น
นายชัยทัศน์สนิทวงศ์ลูกชายของคุณยายมะลิบอกว่าครอบครัวเนี่ยตอนนี้ยังทำใจไม่ได้นะคะ
เพราะว่าคุณแม่เองก็เปรียบเสมือนทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต
แต่เมื่อเกิดเรื่องขึ้นแล้วก็ต้องทำใจยอมรับแล้วก็เข้มแข็งเดินหน้าต่อไป
ตอนนี้คนในครอบครัวสภาพจิตใจคือต้องบอกแหละค่ะว่าบอบช้ำมาก
โดยเฉพาะนางสาวนิรมนอิ่มสวัสดิ์ซึ่งเป็นน้องสาวแล้วก็เป็นลูกสาวของคุณยายมะลิ
แล้วก็เป็นแม่ของน้องข้าวหอมซึ่งน้องเนี่ยก็ถูกนายภูล่าใช้มีดปาดคอ
ตอนนี้น้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอาการสาหัสนะคะ
คือคุณนิรมนต์เนี่ยเธอบอบช้ำที่สุดในครอบครัวเพราะว่าต้องเสียคุณแม่แท้ของตัวเองคือคุณยายมะลิ
แล้วลูกสาวก็ตอนนี้ก็บาดเจ็บสาหัสอยู่ด้วยเนี่ยนะคะ
สิ่งที่จะทำให้คุณแม่คุณชัยทัศน์บอกว่าคือการจัดงานศพให้ดีที่สุด
เพื่อร่วมส่งดวงวิญญาณของคุณแม่แล้วก็น้องจิลไปสู่สุขติค่ะ
อยากจะให้แม่ไปสู่ที่ดี
ไม่อยากให้แม่มาเป็นห่วงทางนี้อย่าไม่ต้องมาเป็นห่วงลูก
เดี๋ยวลูกจะดูแลครอบครัวเองแล้วก็ให้น้องน้องจิลไปสู่ในโลกหน้าดี
เรื่องครอบครัวผมผมก็จะต้องรักษาน้องดูแลน้องน้องไอ้ข้าวหอมอะนะ
ต้องรักษาตัวเขาแล้วรักษาจิตใจเขาแล้วก็ย้ายโรงเรียน
คุณชัยทัศน์ก็คือลูกชายของคุณยายมะลิเนี่ยบอกด้วยว่ายอมรับแล้วค่ะ
ว่าณจนถึงวินาทีนี้เนี่ยอีกไม่กี่นาทีเตรียมชาปนกิจศพคุณยายมะลิแล้วเนี่ย
ให้ส่วนเมียหรือญาติของนายภูล่าคุณชัยทัศน์บอกว่า
ก็ไม่ได้ติดใจหรือว่าโกรธแค้นเพราะเข้าใจว่าเป็นคนละคนกัน
ไม่ได้ร่วมก่อเหตุด้วยและไม่ถือโทษโกรธเคือง
หากญาติของนายภูล่าไม่เดินทางมาร่วมงาน
เพราะเข้าใจว่าอาจจะกลัวและไม่กล้าสู้หน้าครอบครัวของคุณชัยทัศน์เนี่ยนะคะ
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีชาปนกิจแล้ว
ญาติก็จะนำกระดูกของคุณยายมะลิแล้วก็น้องจิล
ลอยอังคารที่บริเวณปากอ่าวแม่กลองท่าน้ำวัดบางนางเกลง

ทีมข่าวก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตอีกครั้งนะคะ ค่ะ